คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ตอนที่เห็นเพจเขาแชร์กันในสังคมออนไลน์
หญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นร่างทรง

อืมมีกล้องอยู่ไหนแพนกล้องหน่อยแพนหน่อย
ทีมข่าวของเราก็ไปดูว่าเออตกลงเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
สำนักของเขาอยู่ซอยท่าอิตนนทบุรี
แล้วตามอยู่หลายวันนะคะคือแบบไปประกบอยู่หลายวันจนเราได้สัมภาษณ์

คือไม่ใช่ว่าไปตามเพื่อจะให้ท่านหลงงมงายหลงเชื่ออะไรหรอกครับ
แต่อยากไปดูให้เห็นว่าเออตกลงเขาเป็นของจริงหรือของปลอม
หรือถ้าเป็นจริงร่างทรงเขาเฟซบุ๊กไลฟ์เขารู้เรื่องเทคโนโลยีด้วยเหรอ
ใช่หรือถ้าเป็นของปลอมมันเข้าข่ายหลอกลวงไหม
ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์ไหมเนี่ยวันนี้เรามีคำตอบนะคะ
ใช่ครับก็ตอนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเราไปเจอเนี่ย
เจอตอนที่เป็นร่างปกตินะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวสุริยเทพพระมหาสุริยะ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ร่างทรงแต่เขาเป็นร่างสังขาร
ที่องค์จตุคามรามเทวาแล้วก็อีกหลายองค์เนี่ยจะมาใช้ร่างของเขา
ในการที่จะสื่อสารถึงผู้คนบนโลกมนุษย์
เพื่อที่จะเผยแพร่คุณเรื่องการทำความดีธรรมนุบำรุงศาสนาพุทธ
ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปแต่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยวิวัฒนาการเยอะ

เทพต่างที่เข้ามาทรงในร่างเขา
ก็ต้องมารู้จักกับวิถีชีวิตของชาวโลก

ก็มีปฏิกิริยาตอบโต้กลับอะไรอย่างนี้

แต่แน่นอนว่ามีคำถามว่าเออผิดไหม
จริงที่เราคุยกันไงคุณภาคภูมิเราก็สงสัยนะ
ว่ามันเข้าข่ายหลอกลวงไหมจะตรวจสอบได้ยังไงว่าหลอกหรือไม่หลอก

คนที่เข้ามาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เสียเงินเสียทองเลยเขาเริ่มสายศรัทธา

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะคะในเพจเขาเนี่ยค่ะ
อันนี้ร่างทรงเข้าไปออกรายการรายการหนึ่ง
ทางนายอัจฉริยะบอกว่าเขาก็ตามนะ
ดูข่าวดูร่างทรงไปออกรายการ
เขาก็เลยบอกว่าขอท้าเลย
เนี่ยมันคือเรื่องหลอกลวง
เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับร่างทรงกำมะลอลูกเพจติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ
ครับ นี่ค่ะนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่ากรณีเป็นร่างทรงองค์เทพเนี่ยนะคะ
ไม่จริงค่ะ เป็นการอวดอ้างค่ะ สามารถเอาผิดได้ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ
แม้ว่าลูกศิษย์ที่เขาเชื่อถือศรัทธาเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีการมาไถเงินมาเรียรายเงินอะไรนี่
อืมลูกศิษย์ก็ไม่ได้เสียหายนี่ครับถ้าจะให้เงินก็ให้ด้วยความสมัครใจนี่เออ
อันนี้เนี่ยนายอัจฉริยะบอกว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ตามมันถือว่าผิดค่ะ

อาจริยะก็บอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ
เพื่อดำเนินคดีกับร่างร่างทรงคนนี้ค่ะสัปดาห์หน้า
แล้วก็ตามกันด้วยมาพิสูจน์กันเลยว่า
ถ้าเป็นร่างองค์เทพจริงมาเจอกันหน่อยสิ
ยังไง อ๋อเหรอ ท้าดีเบต ใช่ไม่ได้ท้าดีเบตกับร่างประทับนะ
ท้าดีเบตกับร่างองค์เทพคือกับองค์เทพเลยอะ
เพราะว่าไปออกรายการโทรทัศน์เมื่อวานเนี่ยอยู่ดีท่านก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวลงอะไร
อย่างนี้คุณอัจฉริยะเลยบอกว่ามาดีเบตกับผมหน่อยมาดีเบตกันเลยมา
ถ้าประทับร่างจริงเนี่ยจะเชื่อเลย
ถ้าเจอตัวเป็นแล้วก็ประทับร่างต่อหน้าจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อ
หรือถ้าประทับร่างของคุณอัจฉริยะได้จริงเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเชื่อเลย
ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นเขาไม่ใช่ร่างทรงแต่ว่ามาประทับร่างเขาอย่างนี้
ซึ่งลักษณะที่สิ่งที่เขาก็แสดงออก มันก็เหมือนกับพวกต้มตุ๋น
ที่โดยจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้น ในโลกปัจจุบัน
ลักษณะแบบนี้มันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
วันนี้เขาอวดอ้างสรรพคุณอะไรของเขาเนี่ย
ถึงแม้เขาจะไม่เรียกรับเงินอะไรก็ตามเนี่ยแต่การอดอ้างสรรพคุณเนี่ย
ก็เป็นแสดงการแสดงข้อความไปเป็นเท็จต่างๆในการเผยแพร่ ผ่านสื่อ นะครับออนไลน์ทั้งหมด
มันก็คือเป็นการแสดงข้อความมันเป็นเท็จ อันนี้
ว่าเขาแสดงบทอ้างว่ามี องค์จตุคามเนี่ยมาประทับร่างเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาไลฟ์สดสามารถเอาผิดได้
ซึ่งเรากำลังเอาเทปของเขาทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมามาตรวจสอบ
เราก็จะถามเขาถ้าเขาอ้างว่าประทับรับทรงได้ประทับทรงได้
แล้วเขาบอกว่าเขาสามารถเข้าพี่หนุ่มได้
ก็มาเข้าเราหน่อยผมก็อยากให้เขามาเข้าผมนี่แหละ
แต่ว่าจริงไหมถ้ามันไม่ถ้าเข้าผมไม่ได้ก็แสดงว่าจริงไง
ก็คือเป็นการหลอกลวงไงใช่ไหม
อ่าคือเท่าที่เราเคยเคยสัมผัสเรื่องแบบนี้มาเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อยู่จะมาเข้าคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้
นะมันไม่ใช่ผีเอออันนี้คือเขาอ้างว่าเขาเป็น
เป็นร่างทรงใช่ไหมที่ประทับขององค์จิตรคาม
มันยิ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะองค์จตุคามเขาไม่มานะ
ประทับกับผู้หญิงหรอกที่เคยมีสามีกับเคยมีลูกมาแล้วแน่นอน
ที่ผมเห็นที่บอกว่าเป็นองค์เทพองค์เทพ

ก็มีหลายคำถามที่อยากจะถามเขานี่แหละ
ถ้าช่องไทยรัฐก็ติดต่อได้ก็ยินดีนะ
ที่จะมาดีเบตกันก็จะพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นเลยว่า
สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงคือเป็นการแสดงมากกว่า
ที่จะอ้างว่าเป็นอุตรดิว่าตัวเองเป็นร่างทรงขององค์จตุคาม
ไอ้เพศขยิกตาขยิกอะไรเนี่ยมันแสดงได้หมดแหละ
ไม่ควรจะให้คนแบบนี้ มาออก มาออกรายการ

จะทำให้คนเขาเชื่อเพิ่ม
คือทำให้คนหลงเชื่อมากขึ้นซึ่งปัจจุบันก็จะมีคนเชื่อแบบนี้จำนวนมาก
เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรขายความศรัทธา ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เป็นช่องโหวในการหลอกลวงให้หลอกลวงหลอกลวงกันได้
เรียกร้องเงินได้ง่าย ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนอาศัยเนี่ยเรื่องการเรื่องของความศรัทธาของประชาชน
ในการเป็นสะพานบุญเนี่ยเยอะแยะมากมาย
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของต้มตุ๋นหลอกลวงเงินทั้งสิ้น
คือในมุมคุณอัจฉริยะเนี่ยมองว่าไม่เก็บเงินเก็บทองอะไรหรอก
แต่คนที่ศรัทธาเนี่ยบางทีก็ให้มากกว่าอีก

แต่นี่ฮะเราตัดเรื่องความเชื่อไม่เชื่อออกไปก่อน

เทพเลยใช่ไหมผู้หญิงคนนี้นะครับที่ปัจจุบันชื่อว่านางสาวสุริยเทพพระมหาสุริยะ

ก่อนหน้านี้เธอก็เป็นนักธุรกิจนะ

ตอนที่ยังไม่ได้เป็นร่างทรงเนี่ยถือว่าเป็นสาวสวยเลยนะ
หน้าตาดีสวยหวานคนหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแต่งตัวทันสมัยนะครับ
แต่เธอบอกว่า พอเธอสัมผัสได้ว่า รับ ร่างทรงขององค์เทพต่างเข้ามาเนี่ย
เธอก็ต้องตัดหมดล่ะเพราะว่าองค์เทพบอกว่าต้องแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น

เพราะว่าพอรับร่างทรงเป็นร่างสังขารให้กับองค์เทพแล้วเนี่ย

บอกว่าเหม็นเนี่ยเหม็นแบบเหม็นขนาดไหนเหม็นถึงขั้นแบบ

อยู่ใกล้สามีอะไรไม่ได้เลยต้องเลิกกันไปเลย

แล้วก็เป็นร่างทรงมาสิบกว่าปีแล้ว